อบอุ่นไม่แพ้กันนะคะสำหรับบ้านของนักร้องนะคะ
เสียงดีแห่งเมืองสุพรรณหนุ่มกันนพัฒน์ค่ะคือจริงแล้ว

ไปหาคุณแม่ค่ะและที่สำคัญนะคะการนภัส
ก็ขอจัดเซอร์ไพรส์ค่ะคือเลือกรวบตึงเลย
ก็คือจัดให้ในกล่องนะคะบอกว่ายื่นไปบอกว่า
เป็นกล่องเค้กปรากฏเปิดออกมาทองครบเซตคุณ
ผู้ชมรวบตึงไปหมดเลยแม่แบบพูดไม่ออกเลยจุกแบบ

กินแต่เค้ก
เปิดยังไงล่ะ
อีกละ ว้าว

เอาไหม

โอ้ย เอ็นดูเขาแซว กันนะคะ โอ้โ ห เออ
พี่สาวถามว่าเอาไม่เอาสิคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งหนุ่มการเปิดใจว่านะคะที่ให้ทองแม่เนี่ย

โดยคุณแม่แมวเนี่ยค่ะก็ดีใจมากค่ะ
ส่งผลให้สุขภาพของคุณแม่ดีขึ้นเรื่อยค่ะ

หนุ่มกันก็ขอกลับบ้านนะคะไปรดน้ำขอพรคุณพ่อคุณแม่

ส่วนงานสงการปกติเนี่ยค่ะที่เราได้เห็นภาพเนี่ยคือจัดเมื่อปีก่อนๆค่ะคือไม่
คือจะให้แฟนคลับไปรดน้ำดำหัวปะปงปะแป้งกันค่ะ
ปรากฏว่าปีนี้งดไปก่อนค่ะเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันหนักจริงค่ะ
ไว้ที่คลายปีหน้าว่ากันใหม่นะคะไปฟังเสียงหนุ่มกันกันหน่อยค่ะ
ของแม่ก็เส้นเก่านานแล้วอะไรอย่างนี้ก็ชูมาเส้นเล็กนานแล้วลูกนะอะไรอย่างนี้
ต้องซื้อทองแหละก็ไปซื้อทองให้แม่
ซื้อเป็นสร้อยคอแล้วก็มีเป็นกำไรเข้าเซตกันครับ
สุขภาพดีครับแล้วก็จริงแล้วมีเบาหวานความดัน
ไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปลดน้ำขอพร
อาจจะไม่มีงานครับเพราะว่าเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ

ดูแลสุขภาพกันเยอะก่อนจะได้กลับมา

ที่ไม่ได้จัดที่สงกรานต์ โอ้ยสอง สองปีสามปีแล้วไหมฮะคิดถึงบรรยากาศเหล่านั้นครับก็หวังว่าจะได้เจอกันปีหน้าหรือว่าปีใน
เร็ววันนี้ครับผม ค่ะนะคะ ภาพที่เห็นก็โอ้โหเมื่อ สาม ปีที่แล้วอะที่พี่ไปทำสกู๊ปอะ นะคะ
ของที่ให้คุณแม่ก็ขึ้นอยู่แต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนละ
กันนะคะบางคนแค่กลับไปเจอคุณแม่เนี่ยก็มีความสุขกันทั้งบ้านแล้วนะคะไม่ต้องให้อะไร ไปกอดไปหอมสักฟอดให้ชื่นใจตังค์ไม่ต้องเอานะแม่นะ อันนี้บอกแม่ตัวเอง ว้ายเอาสิจ๊ะ